เสาร์อาทิตย์แบบนี้หลายคนอาจจะใช้เวลาในวันหยุดไปเที่ยวพักผ่อนตามคาเฟ่ต่าง
โดยเฉพาะในยุคนี้คาเฟ่สวยหลายที่เลยนะคะ
แต่ก็ต้องระวังค่ะเพราะว่าฝนฟ้าอาจเทลงมาโดยไม่เป็นใจ
เนื่องจากว่าสุดสัปดาห์นี้ปัจจัยของการเกิดฝนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
มีปัจจัยอะไรบ้างอย่างแรกก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
และอย่างที่สองก็คือร่องฝนในช่วงตอนบนของประเทศไทยพาดผ่านทั้งภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือค่ะ
ทำให้เกิดฝนฟ้าแปรปรวนมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
ทั้งตอนบนของประเทศไทยคือเหนืออีสานรวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ดังนั้นใครก็ตามค่ะที่จะออกไปท่องเที่ยวหรือว่าทำการเกษตรตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
รายงานสภาพอากาศกันตั้งแต่วันนี้ถึงสิบสิงหาคมค่ะภาคเหนือและภาคอีสาน
ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ
เกษตรกรระวังโรคพืชจากตระกูลกะหล่ำเน่าและผักกาดด้วยนะคะแล้วก็ต้องเร่งทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกก็ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อจุดใดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
เกษตรกรระวังโรคราน้ำค้างและโรคเน่าในทุเรียนด้วย ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนั้นจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักลมพัดแรงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจุดใดที่มีฝนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรดังนั้นเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปในระยะนี้ก่อนนะคะช่วงนี้ก็จะฝนฝนหยุดหยุดตกสลับกันไปแบบนี้แหละค่ะก็ต้องทำ